สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลังจากคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เจอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปเมื่อวันที่ยี่สิบ วันพุธที่ผ่านมา ถือว่านั่นเจอดาบแรกครับ
ดาบแรกนั้นเนี่ยแค่พ้นสมาชิกภาพการเป็นสสแต่ยังเป็นหัวหน้าพรรคได้
ยังเป็นกรรมธิการวิสามัญ พิจารณาพรบงบประมาณได้
ยังเคลื่อนไหวทางการเมืองได้
ยังทำกิจกรรมต่างได้
ยังทำความเคลื่อนไหวการเมืองนอกสภาได้ได้หมด
เหมือนเดิมนั่นแหละ เหมือนเดิม
เพราะว่ายังไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
แต่คำถามก็คือว่าดาบสองที่จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ดาบสามที่ถึงขั้นว่าพรรคจะถูกยุบ
แล้วเผลอๆคุณธนาธรจะต้องติดคุกเนี่ย
โอกาสจะมีตามมา เมื่อไหร่

ดาบสองก็คือมาตราหนึ่งห้าหนึ่งซึ่งกกต.เขากำลังจัดกันอยู่ตอนนี้ที่จะดำเนินคดีต่อกับคุณธนาธรหลังจากเจอดาบแรก
ท่านคงทราบกันแล้วล่ะแต่ว่าย้ำอีกทีนึงดาบสองนี่คืออะไร
ท่านดูหัวข่าววันนี้กกตถก เอาผิด อาญาถึงคุก จ่อฟันธนาธรอีก
ดาบสองคือมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง ขึ้นจอให้ดูเลยว่าเขาว่ายังไง
ของพรบว่าโดยการเลือกตั้งสส โทษ จะเป็นอย่างนี้
ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติ
หรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎร ได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อ
เพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี ต่ำกว่าหนึ่งปีก็ไม่ได้เกินสิบปีก็ไม่ได้
เขียนล็อกไว้เลยว่าตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
นี่ก็ปรับต่ำกว่า สองหมื่น บาทก็ไม่ได้ปรับเกิน สองแสน บาทก็ไม่ได้เพราะล็อกไว้ว่าตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
และ ให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น มีกำหนดยี่สิบปี
ถอนสิทธิเลือกตั้งหรือตัดสิทธิเลือกตั้งน้อยกว่ายี่สิบปีก็ไม่ได้เพราะเขียนไว้อย่างนั้น
ปกติแล้วกฎหมายเนี่ยจะมีและมีหรือ แต่กฎหมายฉบับนี้เนี่ย มีแต่และครับ คือ ต้องวางโทษจำคุก และปรับ และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
ฉะนั้น ข้อหาที่ว่า รู้อยู่แล้ว แต่ยังจงใจที่จะยื่นสมัคร อันนี้กกตเขาก็เขียนล็อกไว้ตั้งแต่ตอนแรก
ไม่งั้นแล้วเนี่ย คนที่ไม่มีสิทธิ์ขาดคุณสมบัติไปสมัครกันเยอะๆแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งแล้วก็มาวุ่นวายกันทีหลัง
ต้องพ้นหน้าที่ต้องจัดเลือกตั้งซ่อมกันใหม่หมดอะไรต่ออะไรวุ่นวายไปหมด
เขาถึงเขียนล็อกไว้ไง ว่า ถ้ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองขัดคุณสมบัติ แล้วยังลงรับสมัครเลือกตั้งอีกจะต้องเอาให้หนัก
ปัญหาก็คือว่า คุณธนาธรวันที่สมัครเนี่ย เขาคิดว่า เขาขัดคุณสมบัติหรือเปล่า
เขารู้อยู่แล้วและยังจงใจที่จะสมัครให้มาปวดหัวกันทีหลังหรือเปล่าอันนี้ต้องพิสูจน์กัน
ทีนี้ ถัดมานั่นดาบสองนะ ซึ่งกำลังจะมาเร็วๆนี้ ดาบสาม คือการยุบพรรคครับ
ดาบสามคือการยุบพรรคเนี่ย ดาบนี้ ต้องเป็นคดีที่สำคัญและรุนแรงอย่างเช่น ทำตัวเป็นปรปักษ์ต่อระบบการปกครอง ระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์
ทรงเป็นพระประมุขอันนี้เจอ เจอถึงขั้นยุบพรรค หรือ ที่ถามกันว่า
คุณธนทร ให้พักกู้เงินของตัวเอง อันเนี้ยมันถึงขั้นยุบพรรคไหม
ซึ่ง คุณธนาธรเขาก็ยืนยันว่า ไม่น่าจะมีปัญหาเขาถามใครต่อใครแล้ว
ก็ไม่เห็นว่าจะเป็นปัญหาไม่ได้ขัดรัฐมนูลไม่ได้ขัดกฎหมาย
ถามว่า คดีที่จะตั้งค้าวตั้งโครงไปถึงยุบพรรคเนี่ยมีหรือยัง
คุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคบอกว่า
ตอนนี้พักอนาคตใหม่เจอคดีเข้าไปแล้วยี่สิบห้าคดี

และถ้าหากจะเพิ่มอีกก็พร้อมสู้
ฉะนั้นในยี่สิบสี่คดีเนี่ยมีแล้วครับ
คดีที่จะนำไปสู่ยุบพักเนี่ยมีแล้ว
ฉะนั้น โจทย์ก็คือว่า
ถ้าพักอนาคตใหม่ถูกยุบ
แล้วคุณธนทรติดคุก
มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม

มันจะนำไปสู่สถานการณ์อะไรไหม

คนจะลงไปเดินบนท้องถนนกันอีกรอบหนึ่งไหม

เป็นเรื่องเป็นตัวแปรสำคัญ
แล้วถ้าไปดูท่าทีของคุณธนทร

ธนาธรฮึดไม่หวั่น
จบในคุกยืนยันพร้อมสู้ทุกคดี
คุณธนทรไปอภิปราย
แล้วก็พูดว่า

ถ้าทำดีจะมีชีวิตอยู่เก้าสิบปี
ผมไม่สนใจเรื่องอายุไขของผม
ผมไม่สนว่าผมจะจบลงด้วยแบบไหน
ต่อให้การยืนยันออกมาพูดความจริงแบบนี้
ผมจะต้องจบชีวิตในคุกในตาราง
แต่ผมก็ภูมิใจว่า
ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ประชาธิปไตย

ผมภูมิใจที่จะยืนหยัดต่อสู้ที่สิ่งที่ถูกต้อง

แต่ผมไม่ไปเลียทบบูธทหารแน่
นี่คือ จะเรียกว่าคำท้าทายของคุณธนาธรก็ได้

มันมีสถานการณ์ที่จะเรียกว่า
สุมไฟใส่ฟืนก็ว่าได้
ในสภาผู้แทนเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
คุณปิยบุตรแสงกระหนกกุล

ได้เสนอยัตติด่วน
ญัตติด่วนเรื่องให้สภาตั้งกรรมธิการวิสามัญ

จากการกระทำประกาศและคำสั่งของคอสช.
และการใช้อำนาจของหัวหน้าคอสช.

โอ้โหดูเดือดเลือดพลาดเลยครับ

คำสั่งทั้งหลายเป็นการเอากฎหมายไปหุ้มปืน
มีประโยคว่าเอาความต้องการของคอสช.

มีประโยคว่าสั่งให้ผู้บังคับบัญชาร้องทุกข์แจ้งความ
เพื่อสร้างให้เป็นคดีปักหลักคนปักหลังคนที่เห็นต่าง

ประเด็นที่คนเป็นห่วงกันมากก็คือว่า
ผลกระทบทางเศรษฐกิจครับ
ลำพังแต่สถานการณ์ การเมืองราบรื่น
อย่างทุกวันนี้มีกระเพื่อมบ้างเล็กน้อย

เพราะเราเจอปัญหาเรื่อง สงครามการค้า
ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีปัญหาอ่านข่าวเรื่องเศรษฐกิจแย่ทุกวัน

การค้าขายก็ฝืดเคืองคน ทยอยตกงาน

เดือนตุลาคมที่ผ่านมา
การส่งออกติดลบไปอีก
ส่งออกติดลบก็แปลว่ากระทบต่อการผลิต
พอการผลิตติดลบลดลงก็กระทบต่อการจ้างงาน

ก็กระทบต่อเศรษฐกิจรากย่า
ลำพังแต่มีเงินเดือนทำงานกันอยู่
เงินก็ไม่พอใช้อยู่แล้ว
ค้าขายก็ฝืดเคืองอยู่แล้ว
แล้วเจอผลกระทบเศรษฐกิจเข้าไปอีก
ถ้าสถานการณ์การเมืองมันสุขงอมถึงขั้น
คนลงไปเดินบนท้องถนนกันอีก

นี่แหละครับคือความเป็นห่วงของประชาชนว่า
อนาคต ทางการเมืองของธนทร
ถ้าธนทรติดคุก

มันจะกระทบเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน
นี่คือโจทย์ที่คนเขากำลังลุ้นกันอยู่ครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองวันเสาร์นี้ครับ
สวัสดีครับ